กลับมาช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องคึกคักกว่าเดิม
เพราะว่าตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ
มีหนุ่มข้างกายและหนุ่มที่ว่าเนี่ยที่อย่างบอกอย่างที่บอกไปว่าเป็นนุ่มเกาหลี
หัวใจไทยอยู่กับเราแล้วตอนนี้จองเบค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ครับ สวัสดี จองเบกค่ะ

มาทำไมหลายครั้งเนี่ยฮะใครเขาเชิญมา

เธอพูดใส่เขาอีกทีดิเธอเต้นแบบ

คือจริงก่อนหน้านี้จองเบเขาบอกเอาไว้ว่าไม่ชอบผู้หญิงพูดจาเสียงดัง

นี่จะจีบกันหรือจะอะไร

วันนี้มาคุยกันประเด็นอะไรคะจองเบ เขาต้องถาม จะคุยอะไร นั่นสิครับ คือให้เรามา

ว่าถ้ามาอีกรอบจะใส่แว่นให้ดูใช่ไหมก็เลย

ค่ะดีค่ะ ที่เราจะมาคุย จีบกันเสร็จแล้วเนาะจีบกันเสร็จแล้วเนาะคุยกันต่อ ที่เราจะมาคุยกัน

คราวนี้อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ในไทยของเราเนี่ยตรงกับ
วันคัดเลือกทหารเกณฑ์อะว่าง่ายๆ เออเกณฑ์ทหารอะ จองเบ ไม่ใช่ จอง เบเคยผ่าน ประสบการณ์ มาแล้วนี่ใช่ไห เกณฑ์ ทหารวันเกณฑ์ ทหารไม่ใช่อันนั้นอีก เรื่องหนึ่ง เป็น วันแรกอา อืมนึกว่าวันApril Fool อ๋อไม่ใช่นะครับ

ก็ก็โหดนะครับโหด ก็ได้ ได้ อืม
ก็ได้อะไรที่แบบเยอะก็มีนะครับ ใช่ครับ อืม
เขาบอกว่าหนุ่มเกาหลีเนี่ยคือถ้ามีถึงอายุที่จะต้องไปเป็นทหารเนี่ย

มันก็ผ่อนผันได้นะครับ แต่ว่าผ่อนผันได้ถึงประมาณอายุ สามสิบสาม

ก็เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีแบบเอ่อศึกษาอยู่
หรือว่าทำงานที่แบบควรจะทำอย่างเงี้ยครับ ก็ผ่อนผันได้ อืม
แต่ผู้ชายเกาหลีทุกคนต้องผ่านการฝึกทหาร

ก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ค่ายไหนนะครับ
ก็บางคนก็อยู่ในแบบค่ายเอ่อ

มีความโหดแตกต่างกันไป อะของจองเบโดนอะไรบ้างตอนฝึกเข้าแรก ๆ เลย แตกต่างกันไป
เขารู้ไหมว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย?
ไม่รู้ครับไม่รู้ผมไม่บอกผมไม่ได้บอก
ครับ ค่ะเขาก็ปฏิบัติกับเราเหมือนทุกๆคนแหละ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ค่ะ ใช่ ก็อาจจะเขาก็รู้ว่าแบบ เออ
ผมมาจากไทยเอ่อประเทศไทยแล้วผมเอ่อผมก็บอกว่า ตอนเป็น

ขนาดว่า skin ฮง skinhead ก็บอกแล้วว่าเป็นทหารมันดีมันเท่ อันนี้จองเบคนไหนเอ่ย

หล่อจะตายเท่จะตายเครื่องแบบยิ่งโอ้ยิ่งหล่อ

ความเป็นอยู่เราอาหารการกินเขาให้กินอะไรบ้าง ปก
ตีตื่นเช้าแบบประมาณหกโมงเช้านะครับ
หกโมงเช้าก็ตื่นไปออกกำลังกายวิ่ง
ครึ่งชั่วโมงออกกำลัง กายอย่างนี้นะครับ ค่ะ
แล้วก็เอ่อกินข้าวอาหารเช้าอย่างเงี้ยครับ อืม ถ้า
จริงว่ากลัวไหมก่อนจะเข้าไปฝึกทหารเนี่ย
กลัวเหนื่อยกลัว ลำบากจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ ก็

แต่ไม่ได้กลัวความเหนื่อยในการไปฝึกการเป็นอาหาร
ไม่ก็ความเหนื่อยก็ผมอดทนได้นะครับทนได้อยู่แล้วครับ
หลายคนอาจจะแบบเนอะสงสัยกลัวไง
เวลาสมมุติเกณฑ์ทหารทีไรจับใบดำใบแดงจะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเกิดต้องโดนไปเป็น ทหารเล่าบรรยากาศของเกาหลีให้ฟังหน่อยครับ
เขาเรียกว่าโดนรุ่นพี่รับน้องบ้างไหม?

ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่บางคนก็แบบคือแบบอยากรู้จัก คือรุ่นน้องอืม

คือแบบเขาทำอะไรแบบเอ่อทำอะไรในชีวิต มาบ้างนี่ครับเรียนอะไรบ้างอือฮึ
คือเอ่อใช้ชีวิตเป็นเอ่อเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมมากกว่า
มีเหตุการณ์อะไรที่ตอนอยู่ที่นู่นแล้วแบบฝึกหนักแบบอาจจะท้อ
หรือว่ามีความประทับใจอะไรกับเพื่อนที่นู่น
แบบว่าไม่มีวันลืมแน่นอนเหตุการณ์นี้
มีวันหนึ่งที่แบบเราไปฝึก อยู่ในห้องห้องเคมีนะครับ อือฮึ
คือเคมีที่แบบเวลาถ้าแบบสงครามเอ่อสงครามเกิดขึ้น
อาจจะแบบเขาจะยิงแบบเคมีให้แบบทุกคนตายใช่ไหมครับ
ว่าแบบถ้าอยู่ในห้อง แล้วแบบโดนเคมีอืม
มันจะรู้สึกจะเป็นยังไง รู้สึกจะตายนะฮะ อืม
เหมือนเรียกว่าฝึกแบบลมแก๊สอะไรอย่างนี้
เหมือนถ้าบ้านเราฝึกกับแก๊สน้ำตา
อย่างนั้นใช่ครับ แล้วก็แบบน้ำตาก็ไหลน้ำมูกก็ไหล
แบบน้ำลายก็โมออกหมดแบบรู้สึกจะตายมากจ

แล้วการฝึกทหารให้อะไรกับเราบ้าง
ก็หลังจากวันนั้นนะครับ ผมจำได้ว่าคือแบบอันนั้นโหดสุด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

แรกเลยพูดไม่ออก แล้วแรกครับถ้าแบบเอ่อถ้าผิดกฎหมาย
ก็ห้ามเข้าประเทศด้วยอย่างนี้นะครับ
ก็อาจจะถ้าโดนจับก็โดนคุกอย่างนี้ครับ

เพราะว่าวันนี้ที่เมืองไทยเขาเกณฑ์อาหารวันแรก

แล้วก็ชายไทยก็ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร

บางคนกลัวบางคนไม่อยากทำ

ถ้าโดนไปก็ไปรักชาติ
ก็แบบทำอะไรที่แบบให้หลักชาติ
แล้วก็อาจจะแบบได้เอ่อสิ่งที่ดีจากเอ่อที่เราทำก็ได้นะ

มีวินัยฝึกฝนเรื่องของกำลังกายด้วย

เรื่องของความภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย

แต่คือเรื่องจริงหลายคนได้เข้าไปฝึก

หลังตรงมาตลอดเลย จริงๆอะถ้าภูมิ
แบบ ถ้ามีโอกาสที่เข้าไปทหารของไทยนะครับ

อยากจะรู้ว่าจะโหดเท่าของเกาหลีหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า

แต่ว่าผมก็แบบเอ่อรักประเทศไทยใช่ไหมครับ
เพราะผมก็อยากทำอะไรที่ นี่แหละคุณผู้ชมก็

ต่อให้เขาไปเข้ากรมทหารเขาอีกหลายปีก็ไม่

ก็ประมาณหลายเดือนก็อยากอยากทำบ้าง
ช่วงนี้ซีรีส์เกาหลีกำลังฮิต
ซงจุงกิรู้จักไหม เออ รู้จักครับ

ผมก็ เออโอ เค ครับหล่อ จองเบก็ หล่อ

จริงผมก็เคยคิดว่าแบบถ้าสงครามเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ผมก็อยากกลับไปที่เกาหลี
ก็อยากรวมที่สงครามบ้างอย่างนี้ครับ

สำหรับการฝึกทหารนะคะของเกาหลีเขาเป็นยังไง

สำหรับชายไทยที่เข้ารับการเกณฑ์ทหารนะคะ
ได้ความมีวินัยความรักชาติมากมายเลย

หมดเวลาของเช้าข่าวชัดโซเทียลในวันนี้แล้วนะคะ
ขอบคุณจองเบย์ด้วยเดี๋ยวเราจะลากันไปเลย

ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้า สี่ ชั่วโมงเต็ม

ให้สองคนเขาไปแอบจุ๊กจิ๊กคุยกันต่อเลยนะคะ เหรอครับ